ตามกันอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าเรื่องราวของหม่องทองดีนะคะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็กลายเป็นกระแสบนสื่อสังคมออนไลน์ค่ะ
ล่าสุดก็ตามต่อนะคะว่าหมองทองดีตอนนี้เขากลายเป็นครูฝึกโดรนระดับมืออาชีพนะคะ
ในการช่วยหาเฮลิคอปเตอร์ตกค่ะ
กระแสวิจารณ์ในโลกโซเชียลนะคะเรื่องราวของหม่องทองดี
เด็กชายที่เคยโด่งดังจากการชนะการแข่งขันพับเครื่องบินกระดาษเมื่อปี ห้าสิบสอง นะคะ
แต่ว่าปัจจุบันยังคงไม่ได้รับสัญชาติไทย
เมื่อเย็นวานนี้ค่ะหม่องก็ได้เดินทางมาเล่าให้เราฟังถึงความคืบหน้าในเรื่องนี้
ผ่านรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญค่ะ
โดยอาจารย์พิสิทธิ์มิตรเกื้อกูลนะคะนายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ
ปัจจุบันเป็นผู้ดูแลหม่องทองดี
เปิดเผยว่าหลังจากที่หม่องไปแข่งขันการพับเครื่องบินกระดาษที่ญี่ปุ่นเมื่อปี สองพันห้าร้อย
หม่องก็เริ่มสนใจแล้วก็ร่วมเข้าโครงการหนูน้อยเจ้าเวหาของสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับค่ะ
ปัจจุบันนะคะหม่องจบการศึกษาเพียงแค่มัธยมศึกษาปีที่ สาม
แล้วก็ไม่ได้เรียนต่อเพราะว่าเรียนไม่ไหวนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่กับทางสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ
เพื่อเรียนรู้การใช้โดรนแล้วก็ยังไม่
ยังเปิดเผยด้วยนะคะว่ากลับมาจากการเข้าร่วมปฏิบัติภารกิจสดๆร้อน
ภารกิจนำโดรนขึ้นบินเพื่อช่วยค้นหาเฮลิคอปเตอร์
ของกองทัพอากาศที่ตกในอุทยานแห่งชาติเขาชะเมามาค่ะ
วันที่ผ่านมาก็ไปช่วยบินค้นหาฮอตกครับ
ที่เขาชะเมานะครับ
ก็ถือว่าบินได้เนียนจนกระทั่งท่านเสนาวิกโยธินชมเลยนะครับว่า
เครื่องบินลำนี้ทำไมบินไปได้ไกลและบินได้นิ่มจัง
ก็น้องหม่องทองดีนะครับเป็นคนบิน
ปัจจุบันนะคะหม่องสามารถใช้โดรนได้หมดทุกอย่าง
เรียนรู้ถึงขั้นเป็นระดับครูสอนโดรนได้แล้วนะคะ
ทุกวันนี้หม่องก็มีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่
แล้วก็ทางสมาคมก็กำลังจะส่งมองไปเรียนต่อ
แต่ปัญหาเนี่ยอยู่ที่เรื่องของสัญชาติไทย
หลายครั้งที่พาหมองขึ้นเครื่องบิน

สายการบินก็ไม่สามารถขึ้นได้
หม่องค่ะมักจะน้อยใจตัวเองว่าอยู่ในประเทศไทยพูดภาษาไทยได้
แต่ทำไมทำเหมือนเขาไม่ใช่คนไทย
ไปฟังเสียงของหม่องทองดีบางช่วงบางตอนกันค่ะ
อยากบอกว่าผมก็เป็น ผมก็เกิดในเมืองไทยนะครับ
ผมก็เหมือนคนไทยคนหนึ่งแต่ไม่มีบัตร
ก็บอกอยากได้บัตรประชาชนเหมือนเด็กๆทั่วไปที่เกิดในเมืองไทยครับ
นี่แหละค่ะก็เป็นประเด็นขึ้นมา
ก็เลยมานั่งคุยกันในสตูดิโอไทยรัฐทีวีของเรานะคะ

ภาพในอดีตดูสิคะนี่ตอนยังเด็ก
สมัยพี่มิ้วทำข่าวใหม่ก็ไปข่าวมองนี่แหละน้องมองนี่แหละ
นะคะ ก็เล่ากันอีกครั้งหนึ่งเผื่อใครเพิ่งมาตามนะคะ
หม่องทองดีเป็นบุคคลไร้สัญชาติ
ที่เคยได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันเครื่องบินพับกระดาษระดับประเทศ
ไปแข่งที่ญี่ปุ่นนะคะเป็นการแข่งขันพับกระดาษครั้งที่สี่
ที่เมืองชิบะก็ได้รับรางวัลที่ สาม สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะคะ
ก็กลายเป็นกระแสขึ้นมานี่แหละค่ะหลังจากมีคนไปเจอตัวหม่องทองดี
ผู้ที่เคยโอ้โหดังมากอยู่บนทุกหน้าหนังสือพิมพ์นะคะ
ตอนนี้ก็เป็นครูฝึกโดรน แต่ก็น่าดีใจที่กลับมามีกระแสอีกครั้งหนึ่ง
เผื่อที่จะมีความหวังว่าแรงกระเพื่อมนี้จะส่งให้หม่องทองดีได้รับสัญชาติไทยในเร็ววัน

เป็นกำลังช่วยให้น้องหม่องนะ
คือเมื่อวานเนี่ยพี่มิ้วเจอทั้งน้องหม่องทั้งอาจารย์พิสิทธิ์นะ
อาจารย์พิสิทธิ์บอกว่าดูข่าวเช้าของคุณมิ้วทุกวันเลย
ขอบคุณอาจารย์นะคะวันนี้ดูหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็มีภาพอาจารย์มาออกด้วยแล้วก็ยังคุยกับน้องหมองคุยกับพี่จอมขวัญเนี่ย
จำได้ไหมสมัยเราเป็นนักข่าวสาวทำข่าวน้องมอง

น้องตอบว่า น้องยิ้มอย่างเดียว อะไรคะ
น้อง น้องเก่งนะเนี่ยตอบด้วยรอยยิ้มถือว่าสุภาพมาก ค่ะ
สวยไงคะ อึ้งในความสวยของพี่มิว
แต่ว่าจริงแล้วก็ดีใจนะอยากที่จะให้บ้านเราเมืองไทยเนี่ย
มีคนคุณภาพแบบนี้ที่เราช่วยพัฒนาประเทศของเราต่อไปด้วย นะคะ